พบกับรายการพิเศษเพลงของพ่ออสวันศุกร์
กับที่สุดของเรื่องเล่าแห่งความประทับใจ
จากสิบนักดนตรีของพระราชา
เวลาเราเข้าไปไปเล่นดนตรีกับพระองค์ท่านเนี่ยนะครับ

ดนตรีเป็นเหมือนพระโอสถ
ทำให้ท่านเนี่ยแจ่มใสขึ้นมาทันที นกน้อยคล้อยบินมา
ติดตามชมรายการพิเศษเพลงของพ่ออสวันศุกร์